ไม่ไม่ไม่เออมาได้ค่าแม่นะ

หรือเปล่าครับ เออ คุณจับตรงนี้ก็เรียบ

ไอ้ไอ้ปล่อยมันไปไอ้ปล่อยมัน

ถ่าย
คือรถติดไฟแดง

แล้วเขามาเจรจายอมรับชดใช้ค่าเสียหายไหมคะ
เขาบอกว่ารถเขามีประกันแต่ว่าคุยกันไม่รู้เรื่องอะค่ะเขาไม่ได้ชดใช้อะไรเลย

แล้วพี่ทำยังไงต่อคะหลังจากนั้น
ไปที่โรงพักค่ะไปแจ้งความเย็นนั้นเลยค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นนะคะเอ่อทางตำรวจไปตามตัวเขาได้ประมาณวันไหนอะคะแจ้งให้เราทราบ
ประมาณหลายวันอยู่นะคะ กว่าจะได้เจอกันนะคะ ประมาณสามถึงสี่วันนะคะ

แล้วหลังจากที่ทางตำรวจนัดไปเจรจาที่สภ.หางดงแล้วอะค่ะ
คู่กรณีเราเขา อ่า มีการพูดคุยยังไงบ้าง แล้วยอม ยินยอมจะชดใช้ไหมคะ?
ตอนแรกเขาก็เรียกเรียกประกันมาแล้วก็คือเหมือนประกันเขาก็ไปหากล้องเนาะมันไม่มันไม่มีกล้องอะค่ะ
ก็เลยตอนนี้ก็ยังตกลงกันไม่ได้ค่ะ
อืมค่ะรถเราเสียหายเยอะไหมคะ
กันชนหน้าแตกอะค่ะ มันต้องเปลี่ยนนะคะ
คืออยากเตือนภัยด้วยนะคะ เวลาเมาเขาไม่อยากให้คนเมามาขับรถอะค่ะ
แล้วก็มันเสียเวลาอะไรเยอะแยะเลยค่ะ เสียโอกาสด้วยค่ะ
ก็คือถ้าเกิดใครมีกล้องวันนั้นนะคะ ที่เขาถอยรถมานะคะ
ขอรบกวนส่งให้ด้วยค่ะ
ถ้าเรามีตัวนั้นแล้วก็คือเรามัดเขาได้เต็มๆเลยค่ะ
ตอนนี้ก็คือยังหาไม่เจอเลยค่ะ
ก็เลยส่งให้เพจดังช่วยหาเบาะแสให้

แล้วตอนนี้เขาก็ยังไม่ติดต่อมาเลย

คือตอนแรกเขาก็บอกว่าให้ให้ไปฟ้องศาลเอาหรือว่ายังไงคะพี่
คือค่าเสียหายอะคุยกันไม่ได้เขาบอกว่างั้นก็ก็ขึ้นศาลไปเลย

เราเรียกค่าเสียหายเขายังไงอะคะ
พี่เรียกไปสองหมื่นนะคะ คือค่าซ่อมรถด้วยค่ะ
ค่าซ่อมรถน่าจะประมาณเป็นหมื่นเหมือนกันค่ะ
ก็คือตอนนี้รออย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวพี่ต้องประสานกับร้อยเวรอีกรอบหนึ่งอะค่ะ
ถ้าสมมุติว่าวันนั้นนะถ้าสมมติเราแจ้งตำรวจมานะตอนนั้นเขาไม่หนี
ที่ว่าถ้าเวลามีการตรวจแล้วน่าจะเจอไหมคะแอลกอฮอล์ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะตำรวจก็ไม่มา อื

จนพี่ต้องไปแจ้งความเองที่โรงพักหรือว่ายังไงคะ
ใช่คือตำรวจเขาไม่มาแล้วคู่กรณีเขาก็หนีไปแล้วไงคะ
พี่ก็เลยต้องเข้าไปโรงพักเองค่ะ
คือตอนนั้นเวลานานไหมคะพี่ใช้ระยะเวลานานไหมที่พี่แจ้งอะ
แจ้งความโทรไปสองรอบโทรไปหนึ่งเก้าหนึ่งใช่ไหมคะ

คิดว่าตรงนี้ถ้าตำรวจมาไวเนี่ยเขาก็คงจะหนีไม่ได้
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ต้องเจอเป่าแอลกอฮอล์อะไรอีกอะค่ะน่าจะ ต้องเจอเยอะกว่านี้อะค่ะ